มาดูเรื่องของสุขภาพกันก่อนเป็นเรื่องใกล้ตัว
แล้วก็ท่านก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
โรคเนื้อเน่าหนังเน่าหรือที่หลายคนเรียกว่า
โรคแบคทีเรียกินเนื้อคน

เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมคณะเดินทางไปที่โรงพยาบาลน่านนะคะ
เยี่ยมอาการผู้ป่วยแล้วก็ซักประวัติผู้ป่วยโรคเนื้อเน่าหนังเน่า
โดยมีนายแพทย์พงเทพวงวัชรภัยบูลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน
ก็คอยให้ข้อมูลเรื่องของการรักษาก่อนที่จะหารือสรุปร่วมกัน
ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน
พบว่าในช่วง ห้า ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้า
พบผู้ป่วยแล้วนะคะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เฉลี่ยปีละ สี่สิบห้า ราย
แล้วก็น่าสนใจคือเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง
โดยเพศชายมี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย เพศหญิง แปดสิบสาม ราย
เฉลี่ยอายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ปีค่ะ
อกจากนี้ยังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี
ส่วนใหญ่แผลเนี่ยมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณเท้าแล้วก็ข้อเท้านะคะ
อกจากนี้ยังพบผู้ป่วยกระจายในทุกอำเภอ
พบมากที่สุดคือในอำเภอเมืองอำเภอเวียงสาอำเภอภูเพียง
แล้วก็อำเภอท่าวังผาส่วนปีนี้พบผู้ป่วยห้าสิบเอ็ดรายนะคะ
เสียชีวิตไปแล้ว ห้า ราย อันนี้เฉพาะจังหวัดน่านค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการจัดระบบเฝ้าระวังโรค
รวมทั้งเร่งประสานเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนป้องกันไม่ให้เกิดแผล
แต่หากเกิดแผลแล้วนะคะท่านควรที่จะงดเลยนะ
ดเรื่องของการเดินลุยน้ำลุยโครนแล้วก็งดการลงแปลงนาข้าว
หรือหากเริ่มมีอาการปวดบวมแดงอักเสบ
ก็รีบมาพบแพทย์นะคะอย่าปล่อยไว้นะคะ
หมอย้ำด้วยนะคะว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ
แต่เป็นโรคเฉพาะบุคคลบางคนเห็นเพื่อนเป็นแผลอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่ามันเป็นโรคติดต่อก็รังเกียจเพื่อน

เป็นโรคเฉพาะคนไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ